ดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าน้องผู้หญิงทั้งหลายนะครับ
คุณสุภาพสตรีทั้งหลายต้องฟังไว้ให้ดีนะครับ
คือการที่จะป้องกันอันตรายที่มาถึงตัวได้ดีที่สุดก็คือ
อย่าเอาตัวไปอยู่ในที่อันตราย
เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันมีมิจฉาชีพ
มีพวกโอ้โหคนที่จ้องทำร้ายเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง

อยู่ในคราบของอาชีพอะไรบ้าง
ทุกอาชีพมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ชั้นมห้านะครับที่อุดรธานีนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าถูกผู้ชายที่ขับรถรับจ้างแกรปคาร์
ที่อุดรธานีข่มขืนเธอบนรถ

น้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อุดรธานี
ช่วงค่ำวันที่สิบแปดกันยายน
ไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็แน่นอนว่าปาร์ตี้วันเกิดเธอก็ยอมรับว่าดื่มจนเมา
ตีสองไม่มีเพื่อนคนไหนเลยที่จะไปส่งเธอที่หอพัก
ทุกคนเมาหมดเธอก็เกรงว่า
แล้วทุกคนก็เกรงว่าถ้ามาส่งเธอเนี่ยจะขี่รถหรือว่าขับรถก็แล้วแต่
จะถูกตำรวจจับเมาแล้วขับ
เธอเลยตัดสินใจโทรเรียกแกรปคาร์มารับ
แล้วก็มายืนรอตามจุดนัดหมายเป็นร้านสะดวกซื้อ
บนถนนอุดรดุษฎีนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัย ค่ะ
ปรากฏว่าแกรปคาร์คันหนึ่งก็มารับ
จำได้ว่าเป็นรถเก๋งสีขาวคนขับเป็นผู้ชาย
เธอก็ขึ้นไปนั่งที่เบาะหน้าข้างคนขับ
แล้วบอกทางให้ไปส่งที่ที่พักแล้วก็หลับไปเพราะว่าเมา
จากนั้นตื่นมาอีกทีนึงรู้สึกอีกทีนึงก็คือ
ผู้ชายคนขับกำลังลวนลามเธออยู่ด้วยการกอดและพยายามจะเข้ามาจูบ
เธอก็พยายามขัดขืนปัดป้อง แล้วก็บอกไปว่า
พอเธอเธอจะอาเจียนแล้ว ชายคนขับไม่หยุดฮะ
แต่ว่ากลับดึงเธอไปที่เบาะหลังรถเธอบอกว่าเธอเมามาก
เมาจนแบบไอ้ช่วงเวลานี้คือมันหลับไปเลย
มารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือพบว่าตัวเองกำลังถูกข่มขืนอยู่
ที่เบาะหลังรถ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ารถจอดอยู่ที่ไหน
พอข่มขืนเธอเสร็จคนขับก็ขับรถพาเธอไปส่งที่หอพัก
นี่ฮะ เธอก็ส่างเมาตื่นขึ้นมาหลังจากนั้น
เอาเรื่องนี้ไปเล่าไปปรึกษากับรุ่นพี่กับเพื่อน
เพื่อนก็โทรไปหา คนขับกราฟคาตามเบอร์โทรที่โทรนัดหมายเมื่อคืน
ผู้ชายคนขับแกรปคาร์สารภาพครับบอกว่าทำจริง
แต่ขอร้องว่าอย่าแจ้งความผมเลยแต่เธอบอกเธอไม่ยอม
ปรึกษากันแล้วก็เลยมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ฉ่ำผิวภูมิกับการสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะครับแกรปคาคันนี้ว่าเป็นใคร
แกรปคาร์ที่อุดรธานีตำรวจตรวจสอบแล้วบอกว่ามีประมาณสองร้อยคัน
หมายเลขทะเบียนกไก่พพเก้าแปดสี่สามอุดรธานี
เจ้าของรถชื่อนายอภินันอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ส่วนผู้เสียหายตำรวจได้ส่งตัวไปตรวจหาร่องรอยการถูกกระทำชำราวข่มขืนนะครับ
ก็ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เนื่องจากผู้เสียหายยังเป็นเยาวชนเดี๋ยวต้องให้พนักงานสอบสวนหญิง
มาสอบปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับสหวิชาชีพ
แล้วตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้ไปเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ได้เชิญเพื่อนผู้เสียหายที่อยู่ในงานเลี้ยงมาสอบสวนด้วย
กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ที่ผู้เสียหายบอกว่ามายืนรอรถ
เพื่อจะได้เอาเป็นหลักฐานในการไปขออนุมัติศาล
ออกหมายจับคนขับรถมาดำเนินคดี
ออกมาชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บริษัทรับทราบข้อมูลและรู้สึกเสียใจ
เป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริษัทติดต่อไปที่ผู้โดยสารคนที่เป็นผู้เสียหายเรียบร้อยแล้ว
พูดคุยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
และแนะนำให้แจ้งความและตรวจร่างกาย
บริษัทระงับสัญญาณของพาร์ทเนอร์ผู้ขับขี่คนดังกล่าวอย่างถาวรค่ะ
เพื่อไม่ให้ไปให้บริการกับคนอื่นอีก
เพราะว่าเป็นการทำผิดกฎผิดข้อบังคับที่ร้ายแรง

และสนับสนุนการทำงานของตำรวจ
เพื่อประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนข้อที่จริงในเรื่องนี้
แล้วก็ยืนยันว่าบริษัทให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกการเดินทาง
มีการคัดกรองตรวจสอบประวัติอาทยากรรมย้อนหลัง
ของพาร์ทเนอร์ผู้ขับขี่อย่างเข้มงวด
แล้วก็ระงับสัญญาณการให้บริการทันที

แต่น้องก็ต้องโอ้โหทีนี้จะจำไว้ตลอดชีวิตเลยนะครับ

คือตีสองแบบนี้ไม่ควรจะไป
โดยลำพังแล้วถ้าไม่ไหวจริงก็นอนอยู่กับเพื่อนนั่นแหละ
ใช่เพื่อนเวลาไปเที่ยวด้วยกันก็ต้องดูแลกันแล้วกันนะ

ที่สำคัญคือน้องเพิ่งมห้าอายุสิบเจ็ด
คือมันยังไม่ถึงวัยที่จะมีปาร์ตี้กินเหล้าจนเมาขนาดนี้